ส่วนข่าวต่อไปจะเป็นคนดีทำไมยากจังอะ
อยากจะเป็นคนที่แบบว่าช่วยเหลือคนอื่น
คนอื่นมาถามทางโดนกระชากสร้อยซะอย่างนั้นแหละครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ซอยสันติศุกร์นะครับ
คลองแปดลำลูกกาหมู่สี่ตะบนลำลูกกา
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
นางสาวสายฝนเล็กน้อยวงอายุยี่สิบแปดปีอยู่
เลขที่สามสิบเอ็ด อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับ
ไปเลยไปที่สพลำลูกกาครับเพื่อแจ้งความว่า
มีคนร้ายนะฮะเป็นผู้หญิงนะครับขี่มอเตอร์ไซค์แกล้งมาถามทาง
แล้วกระชากสร้อยคอขี่รถหลบหนีไป นางสายฝนนะฮะ
คุณสายฝนเนี่ยเล่าบอกว่าโจรแสบรายนี้เป็นผู้หญิงนะ
สวมเสื้อคลุมแขนยาวนุ่งกางเกงขาสามส่วนสวมหมวกแก๊ปนะครับ
ใส่แมสด้วยใส่หน้ากากอนามัยด้วยขี่รถจักรยานยนต์
ฮอนด้าคลิกครับไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียน
จอดถามว่าโทษนะโทษนะรู้จักบ้านคนชื่อชอบไหม
เธอไม่รู้จักสิครับคือมันก็คงแต่งเรื่องขึ้นมานะ
ชอบมีมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออนะฮะ ชอบไหนอะ
หนักสองสลึงที่เธอใส่อยู่นะครับแล้วก็เร่งเครื่อง
หลบหนีไปนะครับหน้าปากซอยอย่างรวดเร็วเลย
พยายามขี่ตามไปนะครับแต่ไม่ทันนะครับ
คนร้ายขี่ออกไปทางถนนลำลูกกาแล้วก็หายจ้อยเลยครับ
เบื้องต้นนะครับตำรวจชุดสืบสวนสภ.ลำลูกกานะครับ
ลงพื้นที่หาข้อมูลของคนร้ายแล้วก็จะไล่เช็คกล้องวงจรปิดนะครับ
เส้นทางที่คนร้ายคาดว่าคนร้ายเนี่ยจะใช้หลบหนีนะครับ